ศิลปะและวัฒนธรรมของสุโขทัยกับล้านนานั้นถ่ายเทสู่กันเสมอ
จากศิลาจารึกวัดพระยืนจังหวัดลำพูนมีข้อความกล่าวถึงการรับพระมหาสุมณเถระ
ซึ่งอารัฐนาไปจากกรุงสุโขทัยว่า
ให้ถือกระทงข้าวตอกดอกไม้ใต้เทียนตีพาดดังพินคล้องกลองปีสรนัยพิษเนนชัยทะเทียดกาหนแตรสังมานกังสดาลมรทงดงเดือดเสียงเลิศเสียงก้อง
อีกทั้งคนโห่ร้องอื้อดาสถานทั่วทั้งนครหริภุญชัยแล
เครื่องดนตรีต่างในจารึกนี้มีทั้งที่อยู่ในวงดนตรีและที่ประชาชนนำมาตีมาเป่าเพื่อความคลึกคลื้นสนุกสนาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน